เช้านี้เช่นเคยครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องของการลงทุน

กับทางด้านของคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ

ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชม
ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุน

ก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งก็จะเริ่มประกาศกันมากขึ้นนะครับในสัปดาห์นี้
แล้วก็ส่วนในต่างประเทศเองก็มีประเด็นของท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะ
ที่ล่าสุดเองก็คือในเรื่องของที่จะยกเลิกโอบามาแคร์
ปรากฏว่าในฝั่งของวุฒิสมาชิกโหวตไม่ผ่านนะครับ
ตรงนี้ส่งผลยังไงความเชื่อมั่นของนักลงทุนของฝั่งอเมริกาบ้างครับพี่นิดครับ ครับ
ก็บอกว่าการที่ติดขัดในเรื่องของกระบวนการ ทางด้านกฎหมายเนี่ย ครับ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะคนอเมริกานะ
เริ่มที่จะรู้สึกว่าเรียกว่าขาดความมั่นใจแล้ว
ในกระบวนการ ของการบริหารจัดการการผลักดันกฎหมายอืม
รู้สึกว่าก่อนเลือกตั้งนี่รู้สึกจะคุยไว้เยอะเลย

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีบ้างเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศอเมริกาบ้างนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่านโยบายแรก ๆ เลยเนี่ยก็คือโอบามาแคร์ที่จะยกเลิกเนี่ยนะครับ
ก็รู้สึกว่าไม่ผ่านซะแล้ว ใช่
ทั้งทั้งที่ดูว่าจริงๆแล้ว การเมืองสมัยนี้ของอเมริกาเนี่ย ครับ
การผ่านกฎหมายน่าจะง่ายนะน่าจะเร็วนะ ครับ
แต่ว่ากลายเป็นตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยหลาย ๆ ท่าน
ที่ติดตามในส่วนของตัวนโยบายและการเมืองของสหรัฐครับ
ชักเริ่มลังเลแล้ว ฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยก็ก็มีความคิดในลักษณะ อืม
เอ๊ะระวังตัว โชคดีครับ โชคดีที่ตัวเลขของผลประกอบการ ครับ ครับ
บริษัทใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยออกมาเนี่ย

แล้วก็ตัวเลขเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยยังอยู่ในเชิงบวกนะครับ
เพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของการแถลงถ้อยแถลงของประธานเฟสนะ
หลังจากที่มีการประชุมก็คงอัตราดอกเบี้ยไปตามคาดแหละ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ คงที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองห้า ครับ ใช่ ใช่
แต่สิ่งที่เขาบอกก็คือโอ้โหอเมริกาฟังแล้วดีหมดทุกอย่างเลยนะ

ความมั่นใจในเรื่องของการลงทุนของเอกชน
การจับจ่ายใช้สอยของคน

เงินเฟ้ออยู่ในระดับที่แม้ว่าจะต่ำกว่าเป้าหมาย
แต่ก็ยังถือว่าดีแต่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะ

ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้คนอเมริกันยังรู้สึกชื้นใจอะ เออ ครับ
ว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างยังทำให้เขาสบายใจได้นะ

แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือในช่วงนี้เนี่ย
จากความเชื่อมั่นในตัวการเมือง

เรียกว่าก็อ่อนค่ามันยาวนาน
แล้วก็ส่งผลเนี่ยค่าเงินบาทไทยเราเองเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแข็งค่าต่อเนื่องนะฮะ สามสิบสามจุดสาม อืม

จากการที่ค่าเงินบาทแข็ง
แต่ผมอยู่เนี่ยในฝั่งตลาดหุ้นนะ ผมไม่ค่อยเห็นนัก
ลงทุนต่างชาติซื้อหุ้นเท่าไหร่เลยอะ เออในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านเอาวันพฤหัสเนี่ยนะ ฮะ ก็ทางด้านตลาดหุ้นหรือในตลาดทุนแล้วเนี่ยนะฮะเป็น ไงบ้าง ครับ
ตลาดหุ้นในต่างชาติเนี่ยกลับขายนะ
เออเก้าร้อยกว่าล้าน ใช่ตอนนี้ผมมาสับสนจริงๆ
ค่าเงินบาทเราแข็งเราก็นึกว่าเออฝรั่งจะขนเงินมาลงทุน

มาพันธบัตรรัฐบาลนะครับ
ซึ่งในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะซื้อ

เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีมานี่ผมว่าก็ แสนแสน กว่าๆนะ อืมครับ แสนกว่าแล้วนะฮะ
ไม่เข้าตลาดหุ้นแต่ว่าเข้าตลาดตราสารหนี้
อย่างนี้สะท้อนภาพอะไรบ้างสำหรับนักลงทุนต่างชาติ

ผมคิดว่าเขาอยู่ในโทนจับตาแบบระมัดระวัง ครับ
อาจจะยังไม่ถึงกับเชื่อมั่นมากนัก
ในเรื่องของการขยายตัว นะครับของเศรษฐกิจ ครับ

การจับจ่ายใช้สอยการลงทุนของเอกชนนะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มองว่าภาพร้ายข่าวร้าย

คือดูแล้วปลอดภัย ทรงๆไปเรื่อยอืม
ใช่ก็เขาก็เลยเอาเงินมาพักไว้ก่อน
เหมือนเป็นหลุมหลบภัยนะประเทศไทยตอน นี้ ใช่ นะครับ
ก็เลยทำให้ว่าเม็ดเงินเข้าตราสารหนี้แต่ยังไม่เข้าตลาดทุนนะครับตลาดหุ้น
มีโอกาสไหมครับพี่นิดว่าในช่วงที่เหลือของปี
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของไทย ครับ
งบการเงินที่จะประกาศออกมาไตรมาสสองไตรมาสสาม
จะชักชวนทำให้เม็ดเงิน ของต่างชาติเนี่ยเข้าตลาดหุ้นได้บ้าง อืม
ผมก็ยังคิดว่าถ้าดูภาพของเราเนี่ยมันไม่ได้แย่ ครับ
นะครับมันค่อยดีขึ้นแหละแต่มันดีขึ้นอย่างช้าๆนะครับ
ตอนนี้เรามาเจอเรื่องของราคาสินค้าเกษตร นะครับ
แต่ว่าเอ๊ะหลังจากน้ำท่วม จะทำให้ราคาสินค้าเกษตรกระเตื้องขึ้นหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เราอาจจะรู้สึกแหมผิดหวังเนาะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าน้ำท่วมชาวบุ้งชาวบ้านก็ไม่มีผลผลิตไง
แม้ว่าราคาขึ้นก็หยิบไม่ได้ ผลประโยชน์ตรงเนี้ย หยิบไม่ได้เพราะ
นาล่มพูดง่าย นะครับ
ตอนนี้เนี่ยภาพก็คือผมคิดว่าฝรั่งเนี่ยอาจจะยังเอาเงินพักอยู่นะ
เพราะว่าไตรมาสที่สองเนี่ยตัวเลขของบริษัทจดทะเบียนกำไรที่จะประกาศมาเนี่ย

ใช่นะครับฉะนั้นเงินตรงนี้ก็อาจจะยังพักอยู่ในตลาดทุนไทย นะ อืม

แต่ผมคิดว่ามีโอกาสที่วันหนึ่งเนี่ยจะไหลออกมาเข้าตลาดทุนนะ
เพราะว่าตลาดทุนณวันนี้กำไรของบริษัทจดทะเบียน
แม้ว่าไม่ได้โตอะไรที่แบบดูตึงตังตึงตัง
แต่เราก็ยังมองว่าปีนี้เนี่ยโตในระดับประมาณสัก ห้าถึง
คือว่าไม่ได้ถึงกับขั้นติดลบนะยังมีเติบโต
แต่ว่าเติบโตในระดับที่อาจจะเบาลงมานิดนึงมันไม่

สมัยก่อนเราเคยเห็นว่าโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็เอาประคองประคองไว้ก่อนขอให้มีโตสักนิดหนึ่ง

แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับพี่นิดคือไหนๆก็จะลงทุนในหุ้นไทยแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของเงินปันผล ไว้ใจได้ไหมกับตลาดหุ้นไทยที่อยากว่าโอ้โหตอนนี้ฝากแบงก์อยู่ได้ดอก ครับครับ
ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปันผลบ้านเราเห็นว่าปันผลดี สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสไหมครับ ครับ ครับ
โอกาสครับจริงแล้วถ้าเราดูแม้ว่าตลาดทุน

แต่ว่าถ้าดูอัตราเงินปันผลของตลาดหุ้นไทยปัจจุบันนี้เนี่ย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในระดับประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ
ต่อปี ใช่ครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ ถือว่าสูงนะฮะ อืมเพราะงั้น

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศเศรษฐกิจไทย ครับ
ก็ต้องมานั่งพิจารณาดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ
ตลาดหุ้นไทยก็ยังถือว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการลงทุน

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะมีกำไรเติบโตบ้าง แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าใช่ครับ
เงินปันผลของเราเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ

นักลงทุนเองเนี่ยก็อาจจะมีการกระจายการลงทุนมาบ้างนะครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในตราสารหนี้อย่างเดียว

อาจจะต้องเข้ามาในเรื่องของตลาดทุนเพื่อผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นในระยะยาว

วันนี้ก็ขอกลับไปทางห้องส่งครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณชัยพรกับคุณเสริมศักดิ์ครับ
นี่เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ
เรื่องของปัจจัยต่างประเทศเองก็จะมีผลกับเรื่องตลาดทุนตลาดหุ้นในประเทศไทยครับ